วานนี้นะครับคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ
กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้า

สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
และข้อห่วงใยเจ็ดข้อในการร่วมปั่นกิจกรรม
โดยภาพแรกมีข้อความพระราชทานระบุว่า
ข้อคิด เจ็ด ประการเพื่อความสำเร็จ

มาเป็นภาพพระราชทานหมายเลขหนึ่งนะครับ
ข้อความว่าทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยความศรัทธา
และทัศนคติที่ดีต่อพ่อตลอดจนเพื่อนร่วมชาติครับ
ภาพพระราชทานหมายเลขสองนะครับมีข้อความดังนี้ครับ
ตรวจเช็คร่างกายและเตรียมร่างกายให้พร้อม
ภาพพระราชทานหมายเลขสามนะครับมีข้อความดังนี้ครับ

และภาพพระราชทานหมายเลขสี่ ศึกษาและสร้างทักษะในการขี่จักรยานให้รู้จริง
ส่วนภาพพระราชทานหมายเลขห้านะครับมีข้อความระบุดังนี้นะครับ
ตรวจเช็คจักรยานและอุปกรณ์สำหรับภารกิจในการขี่ให้ดี
ภาพพระราชทานหมายเลขหก ศึกษากฎเกณฑ์และกฎจราจรตลอดจนเส้นทางการขี่ครับ
แล้วก็ภาพพระราชทานสุดท้ายหมายเลขเจ็ดนะครับมีข้อความที่ระบุว่า
ขี่ด้วยความปลอดภัยและยิ้มแย้มสุขกายสุขใจนะครับ
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูแล้วก็ชื่นชมภาพพระราชทานฝีพระหัส
สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้นะครับ
ซึ่งมีภาพพระราชทานฝีพระหัสเหล่านี้นะครับ
ก็ทำให้ประสบกรณิกรต่างชื่นชมแล้วก็ปลื้มปิตินะครับ
รวมถึงเรื่องที่สำคัญคือการเตรียมกายและเตรียมใจให้พร้อม
ในการร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ